พ่อสุดทนลูกชายคุ้มคลั่งหลอนยาเมาอลวาด
ทำลายข้าวของในบ้านหมดเลยฮะเลยต้องแจ้งตำรวจมาจับไปสงบสติอารมณ์นะครับ
นี่นี่ตบสั่งสอนได้ใช่ไหมอย่างนี้ เนี่ยฮะตำรวจก็ไม่รู้จะห้ามยังไง
เพราะว่าพ่อคงสุดทนนะฮะ
นี่ครับหลังจากที่ลูกก็คือนายนิกรอายุ ยี่สิบแปด ปีก่อน

แล้วก็ตำรวจสพท่าสารานครศรีธรรมราช

เหล็กง่ามอะไรต่างเข้าล็อกตัวไว้ได้นะครับ
ระหว่างนั้นพ่อของนายนิกรบอกโหโมโห
กระโดดตบหน้าลูกสั่งสอนนะฮะ
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นแบบนี้นะครับ
ตำรวจก็ต้องกันกันออกไปห้ามปรามวุ่นวายไปหมดฮะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจรับแจ้งพอไปถึงที่บ้าน

พอไปถึงก็เจอนายนิกรอยู่ในสภาพไม่ใส่เสื้อ
นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวคลุ้มคลั่งอารวาส
ทำลายข้าวของในบ้านเสียหายไปหมดเลยครับ
ก็เลยเข้าระงับเหตุแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้นะครับ
พอตรวจสอบภายในบ้านนะคุณนะข้าวของอะไรบ้างล่ะคุณ
แทบทุกอย่าง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์อะไร
เสียหายหมดเลยแล้วก็ยังทุบรถสองแถวรับจ้าง
รถยนต์อีกหนึ่งคันของอู่ซ่อมรถเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
เบื้องต้นนะฮะนี่รถเสียหายไหม

เรื่องต้นคาดว่านายนิกรมีอาการหลอนจากยาเสพติด
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดกันอีกครั้ง
แล้วก็เอาผิดกันต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อจะเอาไว้หรือเปล่านะฮะ